ไปทำไมคุณผมยังไม่อยากป่วยยังไม่อยากเจ็บ
ไม่อยากให้ป่วยไม่อยากให้เจ็บ
ไม่ว่าจะเป็นสหนึ่งหรือว่าคุณผู้ชมนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วพาไปโรงพยาบาลเพราะว่าพาไปออกกำลังกาย

ธรรมดาไปสมาธิก็ไปวัด
ออกกำลังกายก็ไปสวนสาธารณะ
แต่ว่าที่โรงพยาบาลจังหวัดนครพนม
เขาพาคนไข้คนป่วยนะคะ
ออกมาออกกำลังกายแล้วก็นั่งสมาธิ

ก็อาจจะเครียดกับอาการป่วยของตัวเองอยู่แล้วนะคะ
รวมทั้งคุณหมอคุณพยาบาล

น่ารักอะ น่ารักอะ
หนูเมื่อกี้ออกกำลังกายหรือทำอะไรลูกเต็มเหนียว

คุณหมอพยาบาลยืนออกกำลังกาย
แล้วก็เป็นคนนำคนไข้ในการออกกำลังกาย
ใช่เพราะว่าถ้าเคยไปโรงพยาบาลรัฐในช่วงเช้า

บางท่านไปตีสี่นั่งรอถึงแปดเก้าโมง
ความเครียดก็มาความปวดเมื่อยก็มานะคะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนครพนมค่ะ
นำผู้ป่วยแล้วก็ญาติญาติร่วมกิจกรรมเต้นประกอบเพลงบริหารร่างกายกันหน่อยนะคะ
เพื่อที่จะนวดผ่อนคลายที่ตึกอำนวยการ
ช่วงที่จะยื่นบัตรและรอการตรวจรักษา

ผอโรงพยาบาลค่ะบอกว่ามีแนวคิดใหม่นะคะ
อยากจะกระตุ้นแพทย์พยาบาลบุคลากร
ให้ตื่นตัวในการบริการผู้ป่วย
แล้วก็ประชาชนที่ไปตรวจแล้วก็ปรึกษาเรื่องสุขภาพ
รวมทั้งเป็นการสร้างความใกล้ชิด
ความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้รับบริการ

บอกหมอพยาบาลทำไมหน้าบึ้งจังทำไมดุจัง
ดูภาพนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวนี้เขาปรับเปลี่ยนแล้วนะ
สนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสกันแบบนี้
วดให้กันผลัดนวดให้กันแบบนี้นะคะ
กิจกรรมนี้จัดขึ้นเวลา แปด นาฬิกาถึง เก้า นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ
ยาบาลมีความพร้อมในการบริการทุกรูปแบบเลย
ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวง
นอกจากนี้ก็มีการพัฒนาเรื่องเครื่องมือแพทย์
การตรวจรักษาการบริการเจ้าหน้าที่
ต้องมีความสัมพันธ์อันดีกับประชาชน

เป็นการลดความตึงเครียดระหว่างการรอตรวจรักษา
เพราะว่าบางวันมีผู้ตรวจวันละหลายร้อยคน

โดยที่ผ่านมาได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีเลย๑ชั่วโมงเต็มค่ะ
เวลาราชการนะคะจันทร์ถึงศุกร์ที่โรงพยาบาลนครพนมค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมที่อยู่บ้านเช้าแบบนี้ยืดเส้นยืดสายกันหรือยังนะฮะ
ยกมือยกไม้สะบัดมือสะบัดไม้ปรบมือแบบที่คุณหมอทำเมื่อกี้นะครับ
ก็โอ้เอามือลง อันนี้อันนี้ก็ดีนะหันไปนวดคนข้างๆนะ สานความสัมพันธ์กันหน่อย เออดีนะ